ส่วนข่าวนี้ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะเข้ามาเข้าปั๊มปั๊บน้องเต็มถังเต็มถังเท่าไหร่อะ
สองพันสี่ร้อย บาทน้องจ่ายบัตรเครดิตส่งให้อย่างเท่เลย อืม
บัตรรูดไม่ผ่าน บัตรรูดไม่ผ่านปั๊บทำยังไงอะ
ตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชมฮะนะครับขับรถออกไปเลย
ขับรถหนีแนบไปเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูว่าเขาออกไปยังไงตอนไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาศรีราชาชนบุรี
ในคลิปจะเห็นลูกค้านะเป็นผู้ชายนั่งในรถนะอายุประมาณสามสิบขับ
กระบะเข้ามาเติมน้ำมันบอกน้องเต็มถังนี่ระหว่างเติมน้ำมันอยู่นะครับ
เด็กปั๊มก็เช็ดกระจกให้นะครับพอเติมน้ำมันเสร็จผู้ชายคนนี้
คุณผู้ชมนี่เสร็จแล้วไปแล้วก็ยื่นบัตรเครดิตให้คุณผู้ชมบัตรมันรูดไม่ผ่าน
บัตรรูดไม่ผ่านเด็กปั๊มก็กลับมาเดินย้อนกลับมาหาคนขับบอกว่า
บัตรของพี่ลูกไม่ผ่านนะครับแต่ก็นี่แหละฮะ พอลงจากรถไปนะครับ
เขาไปเอาป้ายไอ้ที่วางแสดงชนิดน้ำมันน่ะออกมาวางกับพื้นด้วยอ่า
รีบหน่อยถ้าทันกันลุกลี้ลุกลนหน่อยไปละ ไปแล้วครับ โอ้โห
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
เราย้อนไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะครับรถกระบะคันนี้
เอาสติ๊กเกอร์มาปิดทับเลขทะเบียนรถตัวแรกซะด้วยนะ
มีการเตรียมการมีการเตรียมการไม่ให้จำได้
ที่จับได้ ขณะเดียวกันคุณปิยะนุษย์สมสะอาด
ผู้จัดการสถานีนะครับก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
หลังจากโพสต์คลิปดังกล่าวออกไปมีผู้ประกอบการปั๊มน้ำมันในพื้นที่บ่อวิน
ส่งข้อความมาทางอินบ็อกซ์นะครับหรือว่ากล่องข้อความบอกว่า
เฮ้ยโดนเหมือนกันรถคันนี้แหละแต่ตอนนั้นคนก่อเหตุใช้สติ๊กเกอร์ปิดเลขท้ายครับ
แต่วันนี้ปิดเลขหน้าล่าสุดคุณปียนุษย์ไปแจ้งความแล้วนะครับ
เบื้องต้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่บ่อวินศรีราชานี่แหละ
ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ ค่ะ
ก็เป็นภัยปั๊มน้ำมันนะคะในโซนบ่อวินนะคะ ฝากตำรวจด้วยค่ะ